ผ่านการซื้อซีดีนะคะมากมายคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อจะได้ติดเข็มเซ็มบัส สึซิงเกิลที่ หก ค่ะเป็นผลที่เรา
โดยวันแรกของการเปิดโหวตนะคะ ผลออกมามีทั้งไม่เซอร์ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็ ที่เซอร์ไพรส์ด้วย บางคนก็โอ้โห ฮอตมาก ใช่ คุณผู้ชมคะคนแรกนะคะเชอปอืม คือเหมือนคนตัวเต็งๆอะเจ็ดแปดคนอะ ติดกันหมดเลย
ใช่อันดับสองน้องโมบายนั่นเองนะคะคนนี้ก็มาแรงใสอยู่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ หล่นห่วมเกินห้าเกินคาดนะคะ ก็อันดับ เจ็ด ค่ะ น้องปันไง น้องฉลามคุณผู้ชม คือหลายคนคิดว่าน้องปันแบบเท่า
สิบสาม ออนอุ๋งของหนุ่มๆ คือเขาบอกว่าออนอุ๋งน่ะ อืมตกใจเข้าไปอีก
คือแฟนคลับไม่ได้ทุ่มแต่คนชอบเยอะจริงนะคะ
แล้วก็ที่ตกใจไปมากกว่านั้นคือน้องมิวนิกค่ะ
หล่นเป็นอันดับที่ ยี่สิบแปด เลยค่ะ ถูกต้องซึ่งเจชนาทิพย์ก็ชอบ รุ่นสอง
หนุ่มชอบเยอะมาก ดิฉันว่าบางทีเนี่ยแฟนคลับเนี่ยคิดอยู่แล้วว่า ใช่
ของคนที่ตัวเองชอบเนี่ยเข้าแน่ก็เลยอาจจะเผลอใจอาจจะลืมโหวตไปบ้างอะไรบ้าง
แต่นี่ยังไม่สรุปนะคะคุกกี้เสียงทายนี่ยังอยู่นะคะ
คุณผู้ชมก็ยังโหวตต่อไปได้เรื่อยๆจากการซื้อ Music Card Audition ค่ะ

วันก่อนไทยรัฐออนไลน์เขาลงข่าวว่าผลการเลือกตั้งดิฉันหัน